โปรแกรมสำคัญนะครับในช่วงค่ำคืนนี้

อันดับสามคือจริงเราก็เป็นรองทุกทีมอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยถ้าเล่นไม่กดดันเนี่ยเล่นสนุกเหมือนเจอกับออสเตรเลีย
เรามีโอกาสเหมือนกันนะครับซึ่งทางโค้ชหนึ่งครับ

ซึ่งเกมแรกเราแพ้มาก่อนศูนย์ต่อสี่ในเกมนัดแรกนะครับของรอบแบ่งกลุ่ม
หนึ่งก็บอกว่าจะพลาดใช้งานวิลัยพรบุตรด้วงโดนใบแดงนะครับจากเกมในรอบก่อนรอง
ซึ่งก็เน้นนะครับเน้นทบทวนเรื่องของเกมรับเป็นพิเศษก็แก้ไขข้อผิดพลาดด้วย
ที่เจอกันมาก่อนหน้านี้เสียประตูในช่วงครึ่งหลังนะครับ
แล้วก็ปลุกใจลูกทีมให้มีสมาธิเล่นไม่กดดันนะครับแล้วก็หาจังหวะจบสกอร์ให้ได้
หากทำได้ครับก็มีโอกาสชนะจีนครั้งแรกในรอบสิบสองเกมที่เจอกันเพื่อคว้าอันดับสาม
จริงเกมแรกที่เจอกันแล้วก็อุดได้ครึ่งนึงนะแต่พอโดนแล้วก็ไหล
ซึ่งถ้าหากว่าทีมชาติไทยสามารถคว้าอันดับที่สามในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียได้นะคะ
ก็จะได้สิทธิ์มาเล่นชิงแชมป์เอเชียในครั้งหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบสอง แบบอัตโนมัตินะคะ
นั่นหมายความว่าจีนเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
จะต้องไปเล่นรอบคัดเลือกก่อนที่จะมาแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ทำให้ทั้งหมดนี้เขามีโอกาสจะไปเจอกัน
เหมือนกับที่เกาหลีใต้ต้องตัดเชือกกับเกาหลีเหนือจนสุดท้าย
คู่แข่งของไทยอย่างเกาหลีเหนือก็เลยตกรอบไป

โดยมาดามแป้งนะคะผู้จัดการทีมที่บินไปเชียร์นัดนี้ด้วย
ก็บอกว่าให้จำบทเรียนจากเกมนัดแรกที่แพ้จีนมาก่อนนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ากลับประเทศไทย

ไปดูกันว่าเมนูที่มาดามแป้งเขาเตรียม
จะให้นักฟุตบอลสาวไทยมีอะไรบ้างค่ะ
ตรงนี้ก่อน concentrate กับแมตช์จีนนะแต่หนึ่งทุกคนที่ลงไปนะคะทำเล่นให้ตายไปเลย แล้วเราจะเจอกรรมการอีกไหมจ๊ะ ไม่เจอแล้วค่ะถูกส่งกลับบ้านไปแล้ว คนนั้นถูกส่งไปแล้ว นะ นะก็วันนี้
นะอยู่ที่ตัวเราเองนะจำจำการเสียประตู สี่ศูนย์ ได้อันนั้นเป็นบทเรียนนะ อย่าอย่าให้เกิดรูปแบบนั้นอีกนะ เพราะว่าครึ่งแรกเรายังเล่นได้ดีอยู่เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องจำบทเรียนเก่าๆแล้วก็พี่ว่าวันนี้เอ่อทัวร์นาเมนต์นี้นี้เรามาได้สวยงามมาก แน่นอนมันอาจจะยาวนานทุกคน

สั่งหมูไปร้อยเต็มๆเลย

ให้สร้างบริษัทคว้าอันดับที่สามให้ได้แล้วกัน

ยังต้องหาตัวด่วนไปดูถึงสนาม